ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดเลยนะครับ มีคุณตาคนหนึ่งอายุแปดสิบเก้าปีแล้ว
หายตัวไปจากบ้านสองเดือนแล้วยังหาไม่เจอ
คุณตาเนี่ยมีลูกสี่คนอืมนะครับก็คาดว่าอ่า
ด้วยความแก่ความชะลาเนี่ยเอ๊ะพ่อจะไปพลัดเดินตกสระนงสระน้ำ
บ่อน้ำแถวหมู่บ้านหรือเปล่าค่ะหาจนหมดแล้วยังไม่เจอ
มันเหลืออยู่สระเดียวครับเป็นสระน้ำกลางสวนของพี่สาวคนโต อืม
แต่เนี่ยฮะน้องสามคนบอกขอดูหน่อยงมหน่อยได้ไหม
สูบน้ำแล้วดูหน่อยได้ไหมพี่สาวคนโตไม่ยอม
น้องน้องก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพี่สาวคนโตมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของพ่อหรือเปล่า
ใช่จนต้องให้ตำรวจเข้ามาคุยให้ฮะค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังนะครับ
ว่าตกลงเจอหรือไม่เจอพอสูบน้ำจนแห้งสระแล้วก็หาคุณตาเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็สืบเนื่องมาจากลูกสี่คนของในจ่อยศรีบุรินหรือว่าตาจ่อย
อายุแปดสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านบวมหกหมู่ห้าตำบลหนองบวมอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
แจ้งความกับตำรวจสพภูเรือบอกว่าพ่อหายจากบ้านไปอย่างปริศนา
ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แรกแรกนะครับก็สงสัยว่าเอ๊ะ
พลัดตกลงไปในสระน้ำกลางสวนแก้วมังกรในพื้นที่แถวนี้หรือเปล่า
ชาวบ้านกับกู้ภัยก็ช่วยกันงมค้นหางมหาถึงสองรอบ
แต่ไม่พบนะครับไม่พบอะไรเลย ก็ตามหาต่อนะ
ลูกก็พยายามออกตามหาพ่อต่อนิมนต์พระมาก็มีนั่งทำพิธงพิธี
นั่งดูทางใน แล้วทีนี้ล่าสุดเนี่ยพระบอกว่าตาจ่อยเนี่ย
จมอยู่ในสระน้ำของตัวเองอยู่กลางสวนแก้วมังกรเนี่ย
อยากให้เอาร่างขึ้นมาหน่อยหนาวมาก ญาติญาติก็ให้เจ้าหน้าที่
งมหาร่างในสระน้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจนะ
จะให้เจ้าหน้าที่มางม ไอ้สระน้ำอันนี้มันอยู่กลางสวนแก้วมังกรของพี่สาวคนโต
แต่พี่สาวคนโตที่อายุหกสิบสองปี ปฏิเสธฮะ
ไม่ยอมให้งมครับไม่ยอมให้เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกจากสระ
น้องสามคนก็เลยแบบเอ๊ะยังไงสงสัยแล้ว
ถ้าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องให้สูบน้ำออกจากสระ
แล้วก็ดูสิว่าพ่อตกลงไปในสระหรือเปล่า อืม
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นเพราะว่าพี่สาวคนโตเนี่ย
เขาเป็นคนแบบจัดการดูแลทรัพย์สินผลประโยชน์อะไรของพ่อด้วย
ของครอบครัวด้วยวันนี้น้องน้องสามคนก็เลยไปพบ
ภูมิกับการสพภูเรือพันธุ์ตำรวจเอกกิติแดงสมบูรณ์
จากสอบถามความคืบหน้าคดีการหายตัวไปของพ่อสองเดือนแล้วเนี่ย
ยังร้องขอให้ตำรวจมาช่วยหน่อยมาช่วยงมหาร่างของพ่อในสระน้ำ
กลางสวนแก้วมังกรของพี่สาวคนโตหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยเจรจากับพี่สาวคนโตด้วย
เพราะพี่สาวคนโตเป็นผู้ดูแลและใช้ประโยชน์เรื่องของทรัพย์สินแล้วก็สระน้ำ
ในพื้นที่แห่งนี้อืมจนที่สุดแล้วก็ถึงยอมค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ลงค้นหาได้นะครับ จากการสอบถามลูกสาวคนโตของตาจ่อยนะครับ
บอกว่าตัวเองไม่รู้เรื่องการหายตัวไปของพ่อจริงนะหลังเกิดเหตุพ่อหายตัวก็ช่วยกันตามหาเนี่ยแหละ
ที่ผ่านมาไม่เคยห้ามเจ้าหน้าที่เลยนะจะไปค้นหาสระไหนในพื้นที่สวนแก้วมังกร
จะไปหาอะไรยังไงไม่เคยห้ามแต่ไอ้สระล่าสุดเนี่ย
กลางสวนแก้วมังกรในที่ของตัวเองเนี่ยที่ไม่ยอมเนี่ยก็เพราะว่า
เลี้ยงปลาเอาไว้ตั้งเยอะนะแล้วน้ำที่มีอยู่ในสระ
มันก็ต้องเอาไว้หล่อเลี้ยงต้นข้าวที่กำลังเติบโต ค่ะ
ถ้ามาสูบออกหมดตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหา ก็เลยไม่อนุญาต
แล้วที่พี่น้องเขากล่าวหาว่าคุณแม่เนี่ยนะน่าจะรู้เรื่อง
คุณพ่อเสียชีวิตเนี่ย บ่รู้ให้ไปห้ามรถให้ไปห้าม
พอดีก็ไปห้ามรถไปสาบานใส่กับไอ้แม่นะ
ไปสาบานมื้อนี้เอาไปไปสาบานบนคนก็ได้นี่นะอยู่นี่นะ
ล็อกรถเอาไปสาบานรถมื้อนี้นะเอาไปสาบานได้บ่
แล้วก่อนหน้านั้นที่เมื่อวานนี้ที่ไม่อนุญาตให้ญาติพี่น้องเข้ามา
งมในสระน้ำเนี่ยสาเหตุเพราะอะไรครับ บอกให้อันอันอัน

ที่สุดแล้วนักประดาน้ำก็ได้ลงไปงมนะครับ
เพื่อจะค้นหาคุณตาจ่อยนะครับสระก็กว้างยี่สิบคูณสิบห้าเมตรลึกสองเมตรนะครับ
งมค้นหากันอยู่สองชั่วโมงไม่เจอนะฮะก็เลยยุติการค้นหา
แต่ว่าน้องสามคนกับญาติญาติเขาบอกเขาก็ยังรู้สึกคาใจพฤติกรรมของพี่สาวคนโตอยู่
ก็ พูดลำบากนะ เอาเป็นว่ายังไม่เจอไม่รู้คุณตาจ่อยตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ
แต่กลายเป็นว่าสี่พี่น้องช่วยกันหาหาไปหามากลายเป็นมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซะแล้ว